สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชนะค่ะ
คู่กัดสะบัดข่าวเอาล่ะวันนี้
ผมเชื่อว่าใครหลายคนนะที่เขาขับรถเป็นประจำเนี่ย
ยิ้มหน้าบานเลยเตรียมเลยไปเติม

เพิ่งไปเติมมาเลยโอ้โหถามเด็กปั๊มบอกเอาเต็มถังเอาเต็มถัง
แล้วก็หันไปมองราคาเอ๊ะทำไมน้ำมันเราราคามันไม่ลงเลย
คุณเติมอะไรล่ะ เออก็จะลงไหมล่ะ ลงเฉพาะเบนซิน ดีเซล
ไอ้คันที่มีอยู่นี่ยังไม่หมดเลย เออ ใช่
คุณผู้ชมฮะเรื่องราวข่าวสารของเราวันนี้มันหลากหลายนะครับมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้น
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
โอ้ยที่จังหวัดสุรินทร์ดูให้ดีควานช้างคนนี้บินได้
เขาบอกว่าช้างโยนลงมาเลยโอ้โหแล้วบาดเจ็บเลยนะ
เกิดจากอะไรขึ้นแล้วเนี่ยต้องติดตามนะ
นนทบุรีชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
วางแผนจับกลุ่มแก๊งปกครองเก๊
มีตำรวจท่องเที่ยวร่วมแก๊งคืบหน้าล่าสุดอย่างไรต้องติดตาม
อุบัติเหตุครับคุณผู้ชมฮะรถทัวร์ของคณะครูนักเรียน
บ้านหาดในจังหวัดชุมพรประสบอุบัติเหตุขณะเดินทาง
กลับจากการทัศนศึกษาดูงาน
เอ้างานนี้บาดเจ็บกว่ายี่สิบรายเรื่องราวเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

กลับมาในเบรกนี้นะครับพูดคุยกันถึงเรื่องความเชื่อกันบ้าง
การศักยันต์เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งยันที่แบบลงอัคระ
เรื่องของความเข้มขลังนู่นนี่นั่น
เรื่องของเรื่องนะครับมีคนไปศักยันต์แล้วเหมือนกับว่าของขึ้น

ยังไม่ทันได้แบบว่าท่องมนต์จบเลย
อาการเป็นอย่างนี้แล้วแล้วมีเปล่งเสียงคำรามด้วยนะ

คล้ายกับเสือกำลังคำราม
เหตุการณ์นี้นะครับคลิปนี้เนี่ยทางเพจแม่ทัพลิงเขานำมาโพสต์เอาไว้
แล้วก็ระบุว่าช่วยดูหน่อยครับพี่เขาคนนี้เป็นอะไรกันนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปดูเลยค่ะไปที่สำนักศักยันต์อาจารย์เทวฤทธิ์ราชาสมิงพรายหรืออาจารย์นิค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลบางเสาทงอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการนะ
พอไปถึงไปเจอกับรูปปั้นบรมครูใหญ่ปู่เจ้าสมิงพรายพรมสีหน้า
อยู่หน้าบ้านเลยคุณชนะเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกศิษย์ลูกหาเคารพสัทธากราบไหว้นะเดี๋ยวได้เห็นนะ
อะแต่อย่างนี้มาดูเรื่องราวในคลิปกันก่อนคุณชิสา
เนี่ยอาจารย์นี้แกยอมรับนะบอกกับทีมข่าวของเราเองว่า
ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยมีอาการของขึ้นขณะทำพิธีจริง
แบบนี้เลยซึ่งอาจารย์นี้เองแกบอกว่า
เปิดสำนักศักยันต์มานานเป็นสิบปีแล้ว
แต่ละเดือนจะมีลูกศิษย์แวะเวียนมาให้ศักยันต์และทำพิธีครอบครู
เฉลี่ยนะยี่สิบถึงสามสิบคนทุกครั้งก็จะสอนนะ
ไม่ได้ศักดิ์อย่างเดียวสอนด้วยให้ลูกศิษย์รักษาศีลห้า
ดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ดี
แล้วระหว่างนั้นนะคะลูกศิษย์ของอาจารย์นิเข้ามาให้ทำพิธีให้
พออาจารย์กำลังสวดกำลังท่องคาถาปรากฏว่าอยู่ของขึ้น
แสดงท่าทางคล้ายเสือและลิงลมร้องคำรามลั่นสำนักเลยค่ะ
พระธรรมคุณังพระสังฆคุณังอีกทั้งคุณพระบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์ครูบา

อุปจติอัครายันตังอุปจติคาถายันตังอุปจติยันตายันตา
โอ้โ ห เอาเป็น เรื่องความ เชื่อนะ โอ้โ ฮ ตอน ฟัง อาจารย์ สวดเนี่ย
คือลูกศิษย์ทั้งสองเนี่ยพอของขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขอคุยด้วยหน่อยอยากรู้จริงไอ้อาการแบบนี้มันเป็นมายังไง
ตัวเขาบอกเองเลยนะว่าอาการมือมันจะชา
จากนั้นมิสามารถฝืนร่างกายตัวเองไปได้
ก็เลยต้องปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติเขาบอกมันมาเอง เป็นยังไงก็เป็น
แต่คนที่ไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพราะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะ
บางคนก็ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่เขาคือเรื่องของเรื่องน่ะเอา
หลักใหญ่ใจความการมาศักดิ์มีอาจงอาจารย์แบบนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะต้องสอนแหละ
ไปอย่างเดียวไม่พอหรอกไอ้พุทธคุณต่างที่ศักดิ์ไปนะต้องทำความดีด้วย
รักษาศีลห้านั่นแหละเพราะถ้าหากว่าทำไม่ดีเนี่ย วิชาอาคมต่างที่ศักดิ์ไปก็เสื่อม
เออมันก็จะกลายเป็นแค่ร่องรอยรูปภาพของการศักดิ์แต่พุทธคุณอะไรมันไม่มี
มีแล้วนะเรื่องของความเชื่อนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวฮะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
ทันทีที่ทราบข่าวว่าราคาน้ำมันลดสามบาท มีคนแบบผมเยอะเลย แห่ แหนไปเติม ค่ะ เออไปที่ ปั๊ม
แล้วบางคนไม่รู้จริงดีเซลไม่ลดนะครับอย่าลืมนะครับผมใช้ดีเซลนะ
แต่อย่างนี้เบนซินคนที่ใช้เบนซินก็เยอะอยู่คุณชิสา
ลี่ยลดลงไปไม่ใช่ว่าทุกชนิดลดสามบาทไม่ใช่นะคะอย่างอย่าง อี ยี่สิบอะสามบาท
แต่ว่าอีแปดห้าเนี่ยไม่ถึงบาทแปดสิบเท่านั้นแหละ
อะก็ไล่เลียงกันไป ไปดูบรรยากาศกันหน่อย แต่ละจังหวัดคึกคักขนาดไหนครับค่ะ เออ
พาไปที่แรกครับคุณผู้ชมฮะสักช่วงเวลาตีห้าครึ่งฮะ
โอ้โหเขาบอกว่าบรรยากาศนะ บรรยากาศที่ปั๊มน้ำมันปตทสาขาบางนอนอำเภอเมือง
จังหวัดระนองเนี่ยแน่นเลยเห็นไหมตีห้าก็จะโพเพโพเพ
นี่ฮะกำลังจะสว่าง รถมาแล้ว ค่ะ อุ้ยเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้าหมดเลย
เด็กปั๊มบอกตอนแรกนะตอนกลางคืนอะ เหงา เหงานั่งตบยุงไล่แมลงวัน

พอเริ่มจะเช้าเท่านั้นแหละโอ้โหคิวยาวเลย
ตีห้าเท่านั้นแหละเนาะ ผู้ใช้รถเนี่ยบอกอุ้ยดี ครับ
ถือเป็นการดีที่น้ำมันปรับลดราคาลงมาบ้างช่วยลดค่าใช้จ่ายตั้งสามบาทอะ

ตอนแรกตั้งใจจะเติมตอนเย็นของเมื่อวานแต่พอรู้ว่าลดราคาอั้นอั้นก่อน
เดี๋ยวค่อยมาตอนเช้า คือถ้าเติมแบบเต็มถังคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยคุณจ่ายลดน้อยลงไปเยอะ
มันต่างกันหลายร้อยนะคะส่วนป้าแม่ค้าขายผักก็มาเติมน้ำมันเหมือนกัน
เพื่อที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปขายผักที่ตลาด
ป้าบอกว่าไม่รู้มาก่อนนะว่าราคาน้ำมันเช้านี้จะลดนะคะถือว่าเยอะมากนะ
ป้าดีใจดีใจยิ่งกว่าถูกรางวัลลอตเตอรี่ เออไปฟังเสียงป้าหน่อย
ค่ะ ลงตั้งสามบาทเลยเหรอ ลงสามบาทเนี่ยตีห้าตอนนี้แหละ
ลงเยอะนะสามบาทเนี่ย ครับ ธรรมดามันจะลงห้าสิบตังค์ห้าสิบตังค์ ครับ โอ้เยอะมาก
ทุกวันนี้ทำงานเพื่อน้ำมัน เอาน้ำมันไปเพื่อทำงาน
เอ้ย ป้าป้าพูดแบบแหมมันโดนใจ ป้า นะ กำลังคิดเลยเนี่ยประโยคเนี่ยนะมันเป็นเรื่องจริงจริงๆนะ เอา
เอาเปลี่ยนอารมณ์ไปอีกที่หนึ่งบ้างคุณชิสาคุณผู้ชมครับ
ไปที่บุรีรำบรรยากาศภายในปั๊มน้ำมันทุกแห่งเลยนะ
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปสำรวจคึกคักฮะ
แห่ไปเติมน้ำมันแต่เช้าเขากลัวอะไรรู้ไหม

เอาไปถามชาวบ้านที่มาเติมกันในวันนั้น
นางปรางสายรัฐบอกว่าหลังจากลูกสาวบอกมาว่า
น้ำมันจะลดลิตรละสามบาท
เธอนะครับเอารถทุกคันที่มีอยู่ ไปเติมน้ำมันเลย
กลัวไงกลัวครับน้ำมันมันอาจจะขึ้นราคาอีก
ลดตั้งสามบาทรีบไปเติมก่อน
เธอบอกว่ามีรถจักรยานยนต์ที่เธอเอาไปเติมแบบเต็มถัง

มือนกับนายนิสิตภูมิพิพัฒน์เนี่ยนะคะอายุหกสิบสามปีชาวบุรีรำบอกว่า ទៅវ
หลังทราบข่าวก็เอารถมอเตอร์ไซค์ไปเติมเต็มถังเหมือนกัน
แถมยังซื้อใส่แกลลอนเอามาเติมรถทุกคันที่บ้านให้เต็มด้วยนะคุณชนะ
บอกเลยว่าโอ้โหนี่เป็นครั้งแรกมั้งเนี่ยในรอบรอบสามปีที่ได้เติมน้ำมันเต็มถังสักที

เหมือนที่เชียงใหม่ค่ะผู้ใช้รถพากระดำรถไปเติมน้ำมัน
ปั๊มหลายแห่งในตัวเมืองเชียงใหม่คิวแน่น
รอต่อแถวกันยาวทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์เลย
ผู้ใช้รถบอกตรงกันว่าหลังจากที่ทราบข่าวว่ามีการประกาศ
ก็เลยรีบมาเติมเพราะกลัวว่าเดี๋ยวหน่อยปรับขึ้นเดี๋ยวไม่ทัน

ก็บอกตรงเลยนะว่าถือว่าตอนนี้
ประชาชนก็ตื่นตัวนะแล้ว ก็ไปเติมน้ำมันกันเยอะ ค่ะ
สำหรับราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินหน้าปั๊มเอา
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะก็สำรวจมาหลังจากปรับลงลิตรละสามบาท
ส่งผลให้ราคาน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้าลดลงเหลือลิตรละสี่สิบสองบาท
สามสิบ สตางค์ส่วนแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดอยู่ที่ สี่สิบสองบาทสามสตางค์นะครับ
แล้วก็แก๊สโซฮอล อี ยี่สิบ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดบาทสิบเก้าสตางค์ก็แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด
ราคามันก็จะต่างกันเล็กน้อย มันจะไม่เหมือนกันหรอกใช่ ค่ะ
มันจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง เข้าไปถึง ลดสามบาท
เจอหน้าเด็กปั๊มบอกเต็มถังน้องเต็มถัง อืม
เด็กปั๊มพูดกลับมา เต็มถังมาไหมพี่ ค่ะ เออมันก็จริงของน้องเขานะ
แล้วคุณเต็มแล้วคุณมาเติมทำไม บ้าแล้วหมายถึงก็เติมเต็มถัง
เออแหมพี่พูดมันชัดสิแหมเอ้าไปดูเรื่องราวของน้องจูด้งกันบ้างนะคะ
ที่พาเราไปสะบัดทั่วไทยเมื่อวานนี้พาไปร่อนทองกันเรียบร้อยแล้ว
ว่าแต่ว่าทองที่ได้มาเนี่ยมันจะขายได้หรือเปล่าจะต้องเอาไปทำอะไรต่อ
ถ้าอยากจะรู้นะคะไปพร้อมกันเลยค่ะในช่วงสบัดทั่วไทย
สวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณชิสาสวัสดีคุณชนะด้วยนะครับ
อยู่กับผมจูด้งในสบัดทั่วไทยครับตอนที่แล้วเนี่ย
ผมไปร่อนทองมาใช่ไหมครับส่วนตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปศูนย์การเรียนรู้ร่อนทองที่บ้านลุงเล็กนะครับ
ไปดูว่าเอ๊ะพอได้ทองมาแล้วเนี่ยเอ๊ะเขาขายกันยังไง
ระหว่างทองผงทองก้อนราคามันจะเท่าไหนมันจะแพงสักเท่าไหร่
เดี๋ยววันนี้ตามผมไปดูนะฮะตอนนี้กำลังนั่งรถไปอยู่นะฮะ
สวัสดีลุงเล็กนะครับสวัสดีครับโอ้โห
ที่นี่คือศูนย์เรียนรู้ ร่อนทอง อันนี้คือเป็นศูนย์ที่เขารับซื้อทองเหรอครับลุงเล็ก
ก็รับก็ก็รับก็เพราะมันคนที่เขาร่อนที่เขาไม่เคยรู้จักว่าร้านทองไปขายที่ไหนก็มาให้ลุงขายให้ลุง
นี่อยากให้ลุงเล็กเล่าถึงประวัติทองที่บางสะพานหน่อยครับว่าทำไมเอ๊ะทำไมต้องทองบางสะพานแล้วทองบางสะพานเนี่ยมีดีอะไรบ้าง
เชื่อมั่นมันก็เราเป็นหนี้ทำเกษตรก็บางทีผิดพลาดกู้ธกสก็ขาดทุนเป็นล้านล้านปีหนึ่งลุงก็ต้อง
ใช้หนี้แต่พอลงมาทำทอง
ลุงก็ได้ส่งทกศได้ใช้หนี้จาก
ได้รถได้ของใช้ในบ้านลุงก็ได้ใช้

ได้ แบบ ได้แต่ว่าคนที่นี่เขาอาจจะแบบ
พอเห็นตาชั่งแบบนี้แล้วเรามาดูทองกันบ้างดีกว่าครับ
ว่าทองแต่ละขนาดราคาเท่าไหร่บ้าง
แล้วมีชื่อเรียกกับการนับจำนวนทองว่าอะไรบ้าง
ทองที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้มีด้วยกันหลายขนาดครับ
เล็กสุดก็จะเห็นจะเป็นผงแบบนี้ครับ
แต่ว่าพอมารวมกันก็มีราคาอยู่นะครับ
นี่ครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นแบบเกล็ดเล็กมากเลยนะครับ
จนเข้าไปในซอกเล็บได้เลย
ขยับขึ้นมาอีกนิดไซส์นี้ครับจะเรียกว่าหนึ่งหุ่น
มีขนาดเท่ากับเมล็ดถั่วเขียวเลยนะครับ
ทองหนึ่งขุนเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท
หรือถ้าเป็นรูปร่างที่หายากก็จะแพงกว่านี้ไปอีกครับ
ถ้าชั่งตามน้ำหนักเนี่ยทองหนึ่งบาทจะเท่ากับ สิบห้าจุดหนึ่งหก กรัมครับ
แล้วก็จะมีหน่วยในการเรียกทองของที่นี่ครับ
ผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ
ลุงแกบอกว่าทองหนึ่งร้อยหุ่นเท่ากับแปดหรี
หรือสี่สิบหุนเท่ากับหนึ่งบาท
ทองที่นี่ถ้ารูปร่างปกติทั่วไป
ก็จะตกอยู่ที่บาทละเจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่นบาทเลยล่ะครับ
ราคาดีจริงเลย
นี่ครับคุณผู้ชมครับมาดูเม็ดใหญ่ๆแบบนี้บ้าง

สำหรับทองอันนี้นะฮะหนักสองบาทห้าสิบครับคุณผู้ชมครับ
บาทหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้มันตก แปด
หมื่น อีกละสองแสน
เจ็ดเห็นลุงบอกเคยเจอเจ็ดบาทด้วย
บาทนี้ก็มีเพื่อนบ้านหลานๆมาขายให้
ตอนนั้นคือลุงขายไปเท่าไหร่ฮะเจ็ดบาท

เมื่อก่อน ยี่สิบ ปีลุงขาย เจ็ด บาท สองแสนแต่

โอ้โหได้รถได้รถเก๋งคันนึงเลยอะ
ใครที่สนใจทองบางสะพาน
ไม่ว่าจะอยากไปร่อนทองเผื่อจะโชคดี
หรืออยากมีทองมาสะพานไว้ติดตัว
ก็ไปหาลุงเล็กกันได้เลยนะครับ
บ้านลุงเล็กเนี่ยยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ
ส่วนครั้งหน้าสะบัดทั่วไทยจะพาไปที่ไหนอีก
อย่าลืมติดตามชมนะครับ
โอ้โหนี่ไงเขาถึงบอกว่าทรัพย์ในดิน

โอ้โหแม้แต่ชิ้นเล็กเนี่ยยังมีค่าเลยนะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องไปร่อนทองแล้วจะเจอนะ

แล้วก็ต้องใช้ความอดทนใช้ความสามารถด้วยเหมือนกันเนี่ยค่ะ
เป็นเรื่องราวดีในสบัดทั่วไทยที่จูด้งนำมาฝากกันนะคะ
แต่สำหรับเรื่องราวที่คู่กัดสะบัดข่าวนำมาฝากก็ยังมีอีกเยอะเลย
ไปดูเรื่องราวของหนุ่มคนนี้ก่อนนะครับ

เขากำลังพาช้างเนี่ยไปรักษาเนื่องจากว่ามันทั้งเจ็บป่วยด้วยแล้วก็ตกมันด้วย
แต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นนะคะมันโยนควานช้างเนี่ยให้ตกลงมาจากรถอาการสาหัสเลยค่ะ
อันนี้ขึ้นขึ้นขึ้นง่ายอะ

คุณดูอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นภาพความรุนแรงแล้วก็เหตุการณ์ที่มันสะเทือนใจนิดนึง จริง

นั่นน่ะสิคือตอนแรกเราก็ลุ้นคนที่เกาะขอบรถบรรทุกนึกว่าจะเป็นอะไรแต่จริงไม่ใช่นะคะ
เป็นอีกคนนึงที่เป็นควานช้างขี่ช้างอยู่อะค่ะ
มันตกมันนะคะแล้วมันก็เจ็บป่วยมาเลยเครื่องควานช้างร่วงลงมา
เรื่องราวคือว่าช้างเนี่ยมันท้องอืดไม่ถ่ายท้องมาสองวันนะคะ
แล้วก็กำลังขึ้นรถสิบล้อจากอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์จะไปที่สถานพยาบาลช้างที่บ้านตากลางอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ได้แหละค่ะ
แต่ระหว่างที่กำลังจัดเตรียมนะพาช้างเนี่ยขึ้นรถบรรทุก
ตอนนั้นแหละค่ะมันเกิดโมโหหรือยังไง

นำตัวผู้บาดเจ็บส่งไปที่โรงพยาบาลปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่หกกรกฎาคมนะคะ
บอกก่อนว่าตอนนี้อาการก็ปลอดภัยนะคะ
เล็กน้อยค่ะ เอาไปถามคนที่ถ่ายคลิปมานะฮะ
ก็คือนางสาวน้ำฝนสารางามควานช้างผู้ถ่ายคลิปวิดีโอบอกว่า
ไอ้วันเกิดเหตุช้างเชือกนี้ที่ชื่อว่าทรัพย์มงคล

แต่ที่เป็นแบบนั้นคาดว่าเพราะเป็นอาการท้องอืดช้างเลยหงุดหงิด
ตกมันไง แล้วอาการช้างไม่ค่อยจะดีด้วยต้องรีบให้สัตวแพทย์รักษาอาการท้องผูกอย่างเร่งด่วน
โอ้โห ก่อนหน้านี้ ช้างเชือกเนี่ยทรัพย์มงคลเนี่ย
เคยรับงานแสดงที่พัทยานะแต่เพราะว่าเจอกับโควิดงานหดตกงาน
กลับมาอยู่ที่สุรินทร์ก็ลำบากกันทั้งตัวช้างแล้วก็ควานช้างเลยคุณชิสา
ค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะเจ็ดกรกฎาคมเวลาสิบโมงครึ่ง ช้างช้างทรัพย์มงคลล้มแล้วค่ะ
คือตายแล้วคุณผู้ชม อายุอนามทั้งหมดเนี่ยสิบห้าปีนะคะคือตายที่สถานพยาบาลช้างเลยค่ะ
หลังจากที่ไปรักษาตัวอยู่ประมาณสักสองวันสองคืนก็สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับญาติญาติของควานช้าง
ของช้างทรัพย์มงคลนี้ด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยได้ให้ควานช้างนำร่างของช้างเนี่ยไปบำเพ็ญกุศลศพตามประเพณี
ถามถึงควานช้างคุณสมเจตบ้างคุณสมเจตว่าไงแม้ว่าอาการตอนนี้คุณสมเจตจะดีขึ้นคุณสมเจตเสียใจมากนะคะ
แล้วก็เตรียมไปขอขมาร่างไร้วิญญาณของทรัพย์มงคลนี้ด้วยเพราะถือว่ามีความผูกพันกัน
โดยเฉพาะช้างกับคนเลี้ยงช้างเนี่ยเขารักกันเหมือนเป็นครอบครัวเหมือนเป็นลูกเป็นหลานเลย
ติดต่อไปได้นะ ใช่ตามเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ครับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะก็เป็นเรื่องที่พูดถึงกันมากเหมือนกัน
กับชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองร่วมกับตำรวจบางใหญ่นนทบุรี

ไปรวบแก๊งปกครองเก๊ที่มีตำรวจท่องเที่ยวนอกคอก
ร่วมกับแก๊งเนี่ยนะอารวาสไป เก็บสวยรีดสวยผู้ประกอบการทั่วกรุงเทพ
แล้วก็ปริมณฑลไปดูช่วงที่จับกลุ่มหน่อยครับ
ลงมาเร็วเร็ว เร็ว ลงรถมาเร็ว ลงมือขึ้น
จับเลย take down ลง
ดูอาวุธดูอาวุธ ดูอาวุธ อย่าขัดขืนไอ้น้องอย่าขัดขืน อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะใจเย็นๆ เดี๋ยวคนจะยื่นขอครับผมไม่ได้ พี่ผมคุยกับนายอยู่แป๊บนึง ไม่ช่วยพี่นะไม่ตกใครตกมันนะ ตกใครตกมันนะผมช่วยคุณแล้วนะ ผมแนะนำคุณดีๆเลย ไม่เอาพี่ พี่ไม่ผมมอน
เฮ้ยเฮ้ยรออาวุธรอออาวุธรอออาวุธรอออาวุธรอออาวุธรออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ออแล้วว่าตังค์นั้นเนอะเนี่ยล่ะแต่เป็นตำรวจไม่ดีต้องจัดการครับแบบนี้เนี่ยฮะเป็นช่วงเหตุการณ์ที่ล้อมจับแบบชุนละมุนจริงที่ประเวณร้านจอดรถของร้านขายอุปกรณ์กีฬาแห่งหนึ่งในตะบนเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนทะเบอร์เลกอ่ะเจรอที่เค้าร่วมกันวางแผนนะฮะก
บันเทิงที่ถูกรีดสวยแล้วก็ ต้องเสียเงินเนี่ยไปเป็นแสนเลยนะ ประมาณว่านัดว่าเดี๋ยวจะเอาเงินแสนมามอบให้ เป็นสวยไงเหมือนกับว่ารีดไถอะ อะ ค่ะ อ่า ค่ะเออต้อง จ่ายต้องจ่ายให้เจ้าหน้าที่
ประมาณว่าเดี๋ยวจะนัดรับเงินกันตรงนี้เหมือนโดนตลบหลังนี่สุดท้ายเจ้าหน้าที่แสดงตัวแล้วก็จับแบบนี้รวบได้ยกแก๊งครับคุณชิสา
ผู้ก่อเหตุเนี่ยพยายามหลบหนีนะคะโดยการแยกย้ายกันขึ้นรถตำรวจท่องเที่ยวกับรถเก๋งอีกคันหนึ่งแต่ไปไม่รอดถูกรวบตัวที่สองคนค่ะ
ตำรวจนำตัวไปสอบสวนทราบชื่อนะคะคือตำรวจภูวเมธหิรัญวงศ์วราดลสังกัดตำรวจท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร
อีกคนนึงก็คือนายมานัทสุขสมค่ะ ซึ่งแก๊งนี้ยังมีผู้ร่วมขบวนการอีกรายหนึ่ง
ก็คือนายสุลันมงคลพาณิชกุลหรือแป๊ะอืม
คนนี้หนีรอดพ้นการจับกลุ่มไปได้นะคะเพราะว่าในแป๊ะไม่ได้มาร่วมกับเพื่อน
ไอ้วิธีการที่แก๊งนี้นะฮะเขาทำกันเนี่ยยังไง
แก๊งนี้จะอ้างตัวเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
และจะโทรหาผู้ประกอบการก็คือผับบาร์ทั่วกรุงเทพและปริมณฑล
ก็ตอนนี้เปิดแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ ปลดล็อกหมดแล้วนี่ ใช่ แล้วมีหลายเจ้าด้วยสิ
เขาก็ไปเรียกเก็บค่าคุ้มครองในวงในเขาเรียกว่าค่าเปิดตัว
ครั้งแรกเนี่ยต้องจ่ายห้าพันนะ อืมแล้วก็ต้องจ่ายรายเดือนอีกเดือนละ
สามถึงสี่พันบาทหากร้านใดไม่จ่ายจับเลยนะ
แล้วสั่งปิดร้านนั้นด้วยคือสิ่งที่แก๊งนี้เขาข่มขู่เอาไว้
ค่ะเขาทำให้ผู้ประกอบการหลายรายเนี่ยหวาดกลัวแล้วยังไง
ยอมจ่าย ยอมจ่ายให้กับมิจฉาชีพกลุ่มนี้ครับ
ทางด้านนายรณรงค์ทิพย์สิริผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมาย
พนักงานฝ่ายปกครองกรมการปกครองบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้ถือว่าเป็นการตอบคำถามต่อสังคมนะว่า
ปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองไม่เคยเรียกรับผลประโยชน์ไม่รับเคลียร์ทุกกรณีด้วย
เพื่อให้สถานบริการนี้มั่นใจนะคะว่าถ้าหากท่านไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
ทางตำรวจก็ไม่สามารถจับกลุ่มหรือสั่งปิดสถานประกอบการได้และถ้าหากมีกลุ่มบุคคลแอบอ้างรีดไถสวย
แจ้งได้เลยค่ะหมายเลขหนึ่งห้าหกเจ็ดศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทย
คือไอ้ครั้งนี้มันน่าสนใจและเป็นที่โจษจันอยู่อย่างหนึ่ง จับได้เนี่ยตำรวจจริงๆนะ
มีตำรวจจริงด้วยทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งเลยนะครับ
ให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงและมีคำสั่งให้ดาบตำรวจภูวเมศออกจากราชการไว้ก่อน
เพราะกระทำผิดอย่างชัดเจนและสร้างความเสื่อมเสียต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างมาก
เรื่องนี้ต้องทำให้เกิดความชัดเจนเลยว่าหากตำรวจนายใดทำผิดกฎหมายเสียเองเนี่ยต้องถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดและรวดเร็ว
แล้วก็สั่งให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีลงไปกำกับดูแลการสอบสวนคดีนี้
ให้สังคมได้เห็นว่าตำรวจจะไม่ปกป้องตำรวจที่ทำผิดนะคะ
แล้วนอกจากนี้ยังสั่งให้เอาผิดทางวินัยกับผู้บังคับบัญชาของดาบตำรวจภูวเมธที่บกพร่องในการดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยโอ้โห
รวมถึงตรวจสอบการนำรถยนต์สายตรวจของทางราชการมาใช้ทำผิด
ถ้าหากพบว่ามีความบกพร่องของผู้ใดเป็นที่ปรากฏเนี่ยก็ต้องเอาผิดด้วยค่ะ
ความคืบหน้าของคดีนะฮะเขาบอกว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผู้บังคับบัญชาเนี่ยเดินมาสอบปากคำด้วยตัวเองเดินทางมาเลยนะ
แล้วก็มาหาข้อมูลว่าเอ๊ะเก็บสวยครั้งนี้จะเอาไปส่งให้กับใคร
ผู้ต้องหานะก็รับว่าไม่ได้นำเงินเนี่ยไปให้กับใครเพียงแต่ว่าเอามาแบ่งกันในกลุ่มกันเองเท่านั้นก็ยังไม่ได้ซัดทอดใครว่าอย่างนั้นแหละ
ค่ะอ่าทีนี้ยังไงต่อคะผู้ต้องหาใช่ไหมคะพอสอบปากคำเสร็จแล้วเนี่ยยังไงต่อ
ญาติเตรียมหลักทรัพย์มาขอประกันตัวนะคะ ทางตำรวจก็ตั้งหลักทรัพย์ไว้คนละ สองแสน บาท ส่วนรถหลวงที่คนร้ายนำมาก่อเหตุนั้นเบื้องต้นตำรวจก็จะนำส่งปปท.อืม ครับ เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปด้วย
เอาล่ะ เรื่องใหญ่เลยนะนี่แหละถึงว่าไงทำให้ถูกกฎหมายก็จบแล้ว
เอาไปดูเรื่องของอุบัติเหตุบ้างเป็นรถทัวร์คณะครูนักเรียน

แต่ระหว่างทางเนี่ยสวนกับรถบัส
ทำให้เกิดเป็นอุบัติเหตุนักเรียนเจ็บกว่ายี่สิบรายค่ะ
น่าไปส่งแล้วกลับมาแล้วค่ะ
คันหนึ่งนะลูก อ้าว คันนี้คันเล็กสุด ว้าย โอ้โห

เหตุการณ์นี้กล้องหน้ารถของรถบัส

พลิกคว่ำต่อหน้าต่อตาคือมันฉลับลงข้างทาง
โอ้โหลงไปข้างทางแบบนี้ไม่อยากจะคิดสภาพ
สุดท้ายนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้ชีพ

คัดแยกผู้บาดเจ็บทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายส่งโรงพยาบาล
บางส่วนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากการที่
ได้รับแรงกระแทกทำให้ฟกช้ำ

บอกโชคดีอย่างหนึ่งคือไม่มีใครบาดเจ็บสาหัส
อ้าวคุณครูนะครับก็ให้ข้อมูลว่าทางโรงเรียนเนี่ย
นำนักเรียนที่โรงเรียนเนี่ยสักสองร้อยห้าสิบคน
ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมต้นเนี่ยแหละ
ไปศึกษาดูงานแล้วก็ไปชมภาพยนตร์
สารคดีสัตว์โลกดึกดำบัน
ก็ไดโนเสาร์นั่นแหละที่ฉายในห้างแห่งหนึ่งในตัวเมืองชุมพร
เช่าเหมารถบัตรห้าคันเลยนะ
คันที่เกิดเหตุครับมีนักเรียนชั้นปหก
กับชั้นมสองจำนวนสี่สิบหกคน
และครูผู้ดูแลอีกสี่คนก็รวมในนั้นเนี่ย

นำนักเรียนออกไปทัศนศึกษาในครั้งนี้เขาทำตามระเบียบตามขั้นตอนนะ
โรงเรียนก็ได้ทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียนทุกคนด้วย

นาย เสน่ห์พิมล รัฐ คนขับรถบอกว่าหลบกัน คำว่าหลบกันหลบพอหลบ
เมื่อมาขับมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งมันเป็นถนนหมู่บ้าน
มันก็จะกว้างกว้างแค่ห้าเมตรมันเป็น

พอดีว่าจังหวะนั้นมีรถทัวร์อีกคันขับสวนมา
คนขับก็พยายามหลบตรงไหลทางให้
แต่คือว่าโชคร้ายไม่เห็นว่ามันมีหลุม

ทำให้รถเนี่ยนะคะตกไหลลงไปจนทำให้มีคนบาดเจ็บ

แล้วก็เจ็บหนักจริงเลยหนึ่งคน
เจ็บหนักเพราะหัวกระแทกจำอะไรไม่ได้
คือเหมือนว่าความจำแบบว่าหายไปในระยะสั้น

ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าล่าสุดน้องสติดีแล้วก็กลับขึ้นมาได้แล้ว
มีความจำที่แบบจำคนอื่นได้เหมือนเดิมแล้ว
ต่อไปคงต้องดูแลเรื่องของถนนหนทางด้วย
ลากันไปด้วยความน่ารักของแม่แม่ป้าป้าแก๊งนี้นะครับ

กัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทาง